คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะที่ระยองค่ะ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการฉีดวัคซีน
ปรากฏว่าหลังจากฉีดไปเนี่ยค่ะมีอาการที่โอ้โห
คล้ายกับสมองบวมเลยจนถึงขั้นเป็นเจ้าหญิงนิทรา
เป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่สิบกว่าวันนะคะหลังจากฉีดวัคซีนนะคะ
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นผลข้างเคียงอาการข้างเคียงจากการฉีดหรือเปล่า
ที่เห็นภาพนี้ก็คือสามีของคนที่เป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่ตอนนี้
บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วจนปัญญาไม่รู้จะช่วยทางไหน
ไปไหว้พระดีกว่าเพื่อความสบายใจขอให้ภรรยาฟื้น
นายเสงี่ยมอุดคำเที่ยงอายุสี่สิบห้าก็เนี่ยค่ะไปทำบุญนะคะ
ที่พระนอนแล้วก็อธิษฐานต่อหน้าพระนอนว่าขอให้ภรรยาฟื้นนะ
ภรรยาคือนางสาวปนัดดาอังคลาถ้าภรรยาหายแล้วฟื้นเนี่ย
เดี๋ยวจะบวชแก้บนเจ็ดวันเลยครับพระนอนอยู่ที่วัดป่าประดู่
พระอารามหลวงนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง ทีนี้เราก็ถามนายเสงี่ยมคนนี้ว่า อ๋อวัดป่าประดู
เกิดอะไรขึ้นกับภรรยาทำไมถึงกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปได้
เสงี่ยมบอกว่าภรรยาก็อายุไม่ได้เยอะนะคะอายุสามสิบเอ็ดนะคะ
เป็นสาวโรงงานแล้วไปฉีดวัคซีนซีโนฟาร์มเข็มแรกเจ็ดสิงหาคม
ถัดมาแปดสิงหาคมเริ่มมีอาการเลยค่ะ
คือผ่านไปวันเดียวนะคะอ่อนเพลียแขนขาชาปวดหัว
แล้วมีอาการประสาทหลอนหลอนว่าโจรขึ้นบ้าน
ก็ตกใจว่าเอ๊ะภรรยาเป็นอะไรเพราะปกติก็เป็นคนแข็งแรงดี
พาภรรยาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดระยอง
โรงพยาบาลบอกว่าต้องฉีดยาระงับเร่งด่วน
สามีบอกฉีดยาระงับอะไรก็ไม่รู้หมอบอกแค่ว่าฉีดยาระงับเร่งด่วน
แล้วก็ให้ข้อมูลมาว่าเนี่ยคือโรคสมองตีบสมองบวม
หลังจากนั้นก็ย้ายภรรยาไปรักษาอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
จังหวัดชนบุรีตั้งแต่เก้าสิงหาคม
และจนถึงวันนี้ค่ะก็รักษาอาการมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
สามีไปร้องเรียนนะคะทั้งศูนย์นำรงธรรมระยอง
สำนักงานสาธารณสุขระยอง
อาการสุดหนักทุกวันค่ะตอนนี้ภรรยาคืออาการหนัก
สมองบวมหนักปอดอักเสบด้วยปอดหายไปครึ่งหนึ่ง
สามีบอกทำใจทำใจเลยว่าภรรยาอาจจะอยู่ได้ไม่นาน
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงหมดหนทางจริง
ก็มาที่หลวงพ่อพระนอนในวันนี้ค่ะ สื่อจะได้ยินขอวิงวอน ทางสื่อทางผู้ใหญ่ ที่ได้ยิน ในวันนี้ ขอหน่วยงาน
ทุกหน่วยงาน ลงมาช่วยแฟนผมด้วย เพราะแฟนผม ฉีดวัคซีนมีผลข้างเคียงจริงๆ
แต่หมอใหญ่บอกว่าเป็นโรคประจำตัว
ผมรู้ว่าแฟนผมไม่มีโรคประจำตัว
ฉีดแค่วันเดียว แฟนผมก็มีอาการเลย
แล้วจะให้ผมคิดว่ายังไง
นี่นะคะ สามีแบบจะร้องไห้เลยอะตอนคุยกับนักข่าวของเรา

ภรรยากลายเป็นเหมือนเจ้าหญิงนิทรามาสิบห้าวันนะคะ

สามีบอกตอนนี้ก็หมดเงินที่จะรักษาแล้วด้วย
สามีเองก็มีอาชีพแค่เป็นพนักงานขับรถของโรงงานแห่งหนึ่ง

เงินที่ใช้ในการรักษาตัวก็เป็นเงินประกัน มันครับ

ใช้ไปจนวงเงินหมดแล้วอะหมดมาสามวันแล้วอะ

รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือด้วยนะคะ

คือถ้าแลกได้เขาคงอยากให้ภรรยาเขาหายดีแข็งแรง

เอาละอาจจะมีช่องทงช่องทาง

หรือว่ามีเงินเยียวยาดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบ

สำหรับเรื่องของชีวิตของคนในครอบครัว

โอ้โห ทุกวันนี้ยังเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่เลยนะฮะ